ครับเคยเห็นกระทิงไหมเคยเห็นกระทิงไหม เคย
เป็นฝูงหลักร้อยตัว ถ้าเมื่อก่อนนะต้องไปที่โคราช
แล้วก็ไปเฝ้าไปแอบดู เขาแผงม้าใช่ไหม
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี้ออกมาให้เห็นอย่างนี้เลยเหรอ ใช่
ที่นี่แหละก๊อฟถูกต้องเลยคือออกมากระทิงเนี่ยออกมา
หาอาหารนอกพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า
แล้วจังหวะนี้คือกลับเข้าไปในเขตห้ามล่าสัตว์ป่า
กลับไปที่ของมันคุณคะนับไปนับมาประมาณสองร้อยชีวิต
โอ้โหเราเคยเห็นแค่ออกมาตัวเดียวอะ นี่แหละ
เมื่อก่อนไปทำข่าวนะปุ้ยก๊อฟคุณผู้ชมฮะ
ปักหลักอยู่เป็นวันเฝ้ากว่าจะถ่ายได้สักตัวหนึ่ง
ใช่อันนี้เป็นฝูง โอ้โห เดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะเห็นไหม
เนี่ยมากันเป็นฝูงแบบนี้เลยอุดมสมบูรณ์นะฮะ
นักท่องเที่ยวค่ะเดินทางจากกรุงเทพก็ถือว่าได้เป็นโอกาสโอกาสดี
ชมความสวยความงามของกระทิงฝูงนี้นะคะ
ฝูงกระทิงพากันทยอยเดินออกจากพื้นที่ไร่ของชาวบ้านในพื้นที่
หลังจากที่พวกมันออกไปหากินช่วงกลางคืน
เขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าเขาแผงม้า
วังน้ำเขียวที่โคราชจนกระทั่งช่วงเช้ามืด
ฝูงกระทิงก็เดินอย่างเป็นระบบระเบียบแถวยาวแบบนี้แหละค่ะ
เพื่อกลับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแล้วมีรั้วไฟฟ้ากั้นอยู่นะคะ
แต่ว่าฝูงกระทิงก็ไม่ได้มีท่าทางว่าจะกลัวไฟฟ้า
ยังเดินผ่านไปโดยไม่เป็นอันตรายถือว่าเป็นภาพที่สวยงาม
แล้วเราก็ประทับใจด้วยนะคะแม้ว่าจะได้รับชมผ่านหน้าจอก็ตาม

จากการสอบถามคุณพกามาศวิลัยมารนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากกรุงเทพ
พร้อมกับครอบครัวบอกว่าคุณขาเนี่ยตื่นเต้นมาก
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นฝูงกระทิงใหญ่ขนาดนี้
เดินเป็นแถวเรียงรายสวยงามเป็นระเบียบ
ก็เลยฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน

หน้าไปที่ที่ใกล้กรุงเทพมีความสวยงาม

เขาบอกแบบนี้นะคะเพลินตาเพลินใจ
เจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงนี้ฝูงกระทิงออกมาเยอะ

แล้วก็ได้มีการจัดทีมผลักดันสัตว์ป่า

ตรงจุดที่พบกระทิงออกมาประจำค่ะ

ผ่านไปใช้เส้นทางสาย สามศูนย์ห้าสอง โซนเขาแผงม้า

ก็ระมัดระวังด้วยนะคะขับช้า

เดี๋ยวจะไปชนสัตว์ป่าเอาได้นะคะ
ยังไงก็ย้ำกันนิดนึงดูไกลนะฮะ
ถ่ายรูปเอาไกลนะครับ